รถสิบแปดล้อเข้าโค้งแล้วลักษณะคล้ายว่าหลุดโค้ง
ควบคุมรถไม่อยู่อันตรายไหม

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภาพด้านหลังของรถ
เป็นภาพที่ดูแล้วหวาดเสียวจริงฮะ
ดูไปเรื่อยนะรถสิบแปดล้อคันนี้ที่ผมพูดอะ
พอเข้าโค้งมา ข้างหลังมันสะบัดสะบัดแล้วมันเอาไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วพุ่งมาชนท้ายรถคันนี้ ไอ้คันที่ติดกล้องไว้ด้านหลังเนี่ย
หมุนเลยครับ คนในรถร้องกรี๊ดเลย ตกใจสิครับแบบนี้
กล้องหลังรถเหรอคะ ใช่ครับเป็นกล้องหลังรถฮะที่ติดเอาไว้แล้ว
ได้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ไอ้รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย ค่ะ
จังหวะเข้าโค้งมาเขาเสียหลักเพราะไอ้รถที่มันพ่วงหลังมาเนี่ยถ้า
ถ้ามาด้วยความเร็วมากแล้วเข้าโค้งแบบนี้หลังมันจะสะบัด
มันเหวี่ยงอะนะ ใช่ พอหลังสะบัดแบบนี้หน้ามันเอาไม่อยู่ ค่ะ
มันก็เลยมาเบียดเหมือนกับเบียดชนท้ายแล้วรถเวลามันโดนชนท้าย
มันจะเสียหลักเสียการทรงตัว แล้วยิ่งถ้าถ้าไม่ชำนาญในเรื่องของการขับรถเนี่ย
ตกใจด้วยเนี่ย ไปกันใหญ่เลยนะ แล้วนี่คุณเป็น อันตรายมากเลยนะ
เป็นอันตรายมากเลยครับแล้วคุณได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไหมล่ะ
ได้ยินสิ โอ้โหตกใจนะครับเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ดีนะครับที่คนในรถไม่ได้เป็นอะไรมากจากเหตุการณ์นี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่เราก็ต้องฝากกันเอาไว้ในเรื่องของจังหวะการเข้าโค้งของพวกรถใหญ่
ยังไงซะคุณเห็นใจคนที่ขับรถเล็กหน่อย
เพราะคุณขับรถใหญ่มาคุณเสียหลักนิดเดียว
มันเป็นอันตรายมากกับบุคคลรอบข้างนะครับ